มาชวนคิดวาระแห่งชาตินี้

ไส้กรอกอีสานปกติมีน้ำจิ้มป่ะ

ไปซื้อไส้กรอกอีสานแต่ทำไมไม่ให้น้ำจิ้ม
ที่บ้านเธอที่ตรังมีน้ำจิ้มนะ

ปกติไส้กรอกอีสานเวลากินเขามีน้ำจิ้มกันไหมอะ

เวลากินมันแบบเขามีน้ำจิ้มให้ด้วยอะ
แล้วนี่แบบมาซื้อที่กรุงเทพ

ร้านไหนใจดีหน่อยอาจจะมีต้นหอม

บางคนบอกว่าไส้กรอกอีสานบางร้านเขาก็มีน้ำจิ้มแถมมาให้

บางคนก็เอาน้ำจิ้มไก่มาใส่ให้อะไรแบบนี้ค่ะ
บางคนก็น้ำจิ้มลูกชิ้นมะขำ
มะขามที่แบบมะขามเปียกมาใส่ให้
บางคนก็บอกอีสานแท้บางคนนะ

อีสานแท้แต่กำเนิดยืนยันไส้กรอกอีสานไม่มีน้ำจิ้ม

บางคนแย้งบอกว่ามี
บุรีรำสกลนครมี

สุรินมีครับสุรินใกล้บุรีรำมี
เออ เออ นี่แบบบ้าน

คุณที่รักบอกว่าแถวใต้มีน้ำจิ้มครับ

ที่ใต้มีน้ำจิ้มพริกมีผักให้ด้วย

พอมาเป็นคนกรุงเทพปุ๊บไม่มีน้ำจิ้ม
ลืมกระพืชเหรอ เออ ไม่

เฮ้ย น้ำจิ้มหายเฉย

พอมาแล้วกรุงเทพไม่มีมันได้แรงอกเลยนะ

ไม่ต้องกินน้ำจิ้มนี่ถึงจะได้แรงอก

ก็แสดงว่าซื้อแต่ละภาคก็ได้ไม่เหมือนกัน

ซื้อเป็นขวดพกไว้เอง จะได้แก้ ปัญหา เออ ใช่ใช่ เออ คือถ้าเป็นร้านขายไส้กรอกอีสานที่ที่มันขายลูกชิ้นด้วย มันก็คงขอ ครับ ค่ะ

ผมไม่เคยเห็นร้านไหนมีนะ ไม่เคยได้นะ แต่ผักสดต้องได้นะ ไม่มีไม่มีเหมือนกัน แต่ผักสดต้องได้ อันนี้ไม่ไม่ได้มีเครื่องผักสดเนี่ย อย่างอื่นไม่

แต่พริกกับขิง พริกแพงไม่ได้เหมือนกันตอนนี้ ใช่ช่วงนี้ นะฮะขอพริกเพิ่มน่าจะมองตาเขียว ตังเพิ่มด้วย